ดูความคืบหน้ากรณีสาววัยสิบแปดที่ถูกฆาตกรรมอำพรางนะคะ
ก็คือสภาพเนี่ยคือถูกมอเตอร์ไซค์ล้มทับ
แล้วก็ถูกเผาจนโอ้โหสภาพศพเนี่ยไม่เกรียมเหลือแต่โครงกระดูกเลยค่ะ
ล่าสุดตำรวจเหมือนได้เบาะแสใหม่นะคะ
มีการลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านพักสี่จุดใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสงผู้กำกับการสพกาญจนดิตพร้อมด้วยชุดสืบสวน
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปดเข้าตรวจค้นบ้านพักสี่หลัง
บริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุในรัศมีห้าร้อยเมตร
เพื่อหาพยานหลักฐานและความเชื่อมโยงในคดีนางสาวจริญญาช่วยพยักษ์
หญิงสาววัยสิบแปดปีที่เสียชีวิตถูกรถจักรยานยนต์ล้มทับ
และถูกไฟคลอกบริเวณป่าข้างทางถนนสายควรราชาห้วยโศก
ในตำบลช้างขาวอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานี
ชาวบ้านเนี่ยพบศพก็คือช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะมารู้ว่าทางครอบครัวของนางสาวจริญญา
ได้เข้าแจ้งความคนหายไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมแล้วนะคะ
สำหรับการตรวจค้นบ้านทั้งสี่หลังที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

การตรวจสอบบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ทางชุดสืบสวนมีข้อมูลใหม่ค่ะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับการตายของนางสาวจริญญา
โดยเป้าหมายในการตรวจค้นครั้งนี้ก็คือ
หาบุคคลที่ติดยาเสพติดหรือเคยต้องโทษ
คนที่เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติด
เพราะบุคคลเหล่านี้อาจจะเข้าข่ายก่อเหตุ
ชิงทรัพย์นางสาวจริญญาก่อนอำพรางศพก็เป็นได้
สามีของนางสาวจริญญาตลอดทั้งสองวันที่ผ่านมา
นายสรายุทธ์ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัว
และเสียชีวิตของภรรยาแต่อย่างใด
เราตรวจยึดพยานหลักฐานไปบางส่วนนะครับซึ่งพยานหลักฐานที่เราพบทั้งหมดเนี่ย
จะต้องนำไปตรวจสอบ ทางนิติวิทยาศาสตร์
ตรวจสอบกับทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นต้องต้องรอผลพิสูจน์

สามีของผู้เสียชีวิตก็ยังให้การแบบเดิมนะครับ
ในส่วนของประเด็นของสามี
เราก็ยังเราก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งประเด็นนั้นไป
นะครับแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมครับ
สำหรับปมเหตุการเสียชีวิตของนางสาวจริญญาเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับก็ยืนยันว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางแน่นอน
ไม่ใช่อุบัติเหตุรถล้มและไฟไหม้ค่ะ
เพราะว่าพิสูจน์หลักฐานเองเนี่ยก็ได้รายงานกลับมาแล้วนะคะว่า

ส่วนประเด็นในการฆาตกรรมยังคงพุ่งไปที่ประเด็นความหึงหวง

และประเด็นที่ว่านายสรายุทธ์สามีของผู้ตาย
เกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาตำรวจเองก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ
เพราะยังไม่มีหลักฐานใดที่จะยืนยันตัวได้
ว่าวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนั้น
นายสรายุทธ์ออกจากสวนยางหายไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ไปที่ไหนและอยู่กับใครค่ะ